มาอัปเดตเรื่องราวหัวใจของหนุ่มพอสรันกันบ้าง
ตอนนี้เนี่ยพอสรันเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่
ที่สำคัญคือมีคนคุยคนใหม่ด้วย

ใช่พี่แจ๊คนี่วันก่อนเราไปเจอหนุ่มพอสรันคือไม่ได้เจอหน้ากันนานมากเลยนะคะ
ล่าสุดเจอเจ้าตัวก็อดไม่ได้ที่จะขออัปเดตเรื่องราวคดีความที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยฟ้องร้องแฟนเก่าว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วเนาะ
พอร์ตบอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายก็แล้วกันนะคะ
ถึงแม้จะมีโอกาสไกล่เกลี่ยกันได้แต่คงไม่มีทางไปเจอกันอีกแน่นอน
ส่วนเรื่องงานบอกเลยว่าปังมากปังที่สุด
งานรุมจนแทบจะจัดคิวไม่ถูกอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้
แต่เรื่องหัวใจนั้นชอตบอกเองเลยว่าตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่นะคะ
คุยกันมาหกเดือนแล้วครึ่งปีแล้วนะ
แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวเพราะว่าต้องขอใช้เวลาศึกษากันก่อนจ้า
แหมไม่โกหกฮะก็มีคนคุยครับ

แล้วไม่ แล้วคือต้องเป็นคนในหรือนอกวงการ
ไม่เกี่ยวครับไม่บอก
ผมไม่รีบแล้วดีกว่าเอางี้ดีกว่าไม่อยากพูดอะไรเยอะนะ
เราก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เวลาในการศึกษากันให้มากขึ้น
มีสเปสของกันและกันมากขึ้นผมว่ามันก็ มันคุยกันเคลียร์ดีอะ
งานความรักครอบครัวฮะแบ่งเลยแบ่งเลย
คะต่อกันที่นางเอกสาวมะปรางอลิสา

ปังทั้งงานและเรื่องความรักเห็นได้จากทริปยุโรปล่าสุด
ที่ควงหวานใจหนุ่มโอบนิธิไปเที่ยวเติมความหวาน

ซึ่งเรื่องความรักเนี่ยมะปางบอกว่าที่เห็นราบรื่นแบบนี้นะคุณ
ช่วงแรกก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้สะดุดเหมือนกัน
เพราะอะไรคือมีสินแสมาทักว่านุ่มโอบเนี่ยจริงแล้วไม่ใช่คู่ของนางนะ
พอทักแบบนี้ปุ๊บก็เสียเซลล์อะสิคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอามะปางถึงกับจิตตกกันเลยทีเดียว

จำได้ว่าปีแรกปีแรกที่คบกันนะคะ
เราไปดูเขาเรียกว่าเหมือนหมอดูทางจีนเนอะ

หรือว่าเลิกอะไรแบบปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็ดูดวงแล้วเขาก็บอกว่า
เนี่ยเราสองคนไม่ใช่คู่กันนะ

เอาจริงก็คิดลุ้นอยู่ตลอดว่าเฮ้ยแบบจะรอดไหม
แต่ก็พยายามทำทุกวันให้แบบว่าดีที่สุด

แต่ว่าตัวโอบเขาก็เหมือนเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นคนเชื่อเขาไม่ได้เชื่อเท่าเรา

เขาก็เหมือนแบบอย่าไปคิดมาก

ผู้หญิงดูดวงทุกคนเป็นนะคะ
แต่ว่าท้าย ที่สุด เชื่อไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเขาก็ผู้หญิงดูดวงอะ ใช่

เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจกับคู่นี้ต่อไปนะจ๊ะ
และในงานเดียวกันค่ะเราได้เจอพี่หนุ่มคงกระพันธ์
คือตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มยังรับงานละครอยู่นะคะ

เขาไปบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยหอบลูกหอบเมียบินไปอยู่อเมริกา
งานนี้พี่หนุ่มบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มันเฟคนิว
ตอนนี้เนี่ยพี่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
และหลังจากที่มีข่าวออกไปก็กระทบกับงานอยู่พอสมควร

แต่ไม่ถึงขั้นอยากจะไปฟ้องร้องเอาเรื่องอะไรหรอกนะ
ไม่อยากให้ไปลงข่าวแบบมั่ว
เราไปฟังความรู้สึกของพี่หนุ่มกันหน่อยค่ะ
ไม่มีทางหรอกที่คิดอยากจะไปอยู่เมืองนอก

ทางครอบครัวก็บอกว่าอ้าว แบบ แบบ แบบมีข่าวอย่างนี้ได้ยังไง

เราอยู่ในวงการนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ในชีวิตนี้เจอข่าว อะไรอย่างนี้ที่มัน
ที่มันอาจจะไม่มีมูลความจริงเนี่ยก็เยอะมากนะครับ

ก็ถามพี่สักนิดนึงก็ได้ว่าพี่หนุ่มจะไปจริงหรือเปล่า
หรือว่าค้นหาข้อมูลให้ให้ให้แน่นอนถูกต้องก่อน ค่ะนะคะก็เป็นตามนั้นเลยนะคะ